ก็ยังคงเดินทางมาที่พระบรมมหาราชวัง

เพื่อที่จะได้เดินทางมาถวายสักการะ

พระปรมินทรมาฮาภูมิพลอดุลยเดช

ณพระที่นั่งดุสิตมหาปราศาสตร์ค่ะ

ติดตามบรรยากาศสดจากคุณระพีพันธ์เรือนศรี
รายงานสดมาจากพระบรมมหาราชวังค่ะ
เต็นต์จุดรอคอยบนถนนหน้าพระธาตุ
เต็มไปด้วยประชาชนที่เดินทางมา
รอเข้าถวายสักการะพระบรมศพ
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดช

ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็ได้ทำการปล่อยแถวเป็นระยะ
จนกว่าจะครบกำหนดในเวลา

เปิดให้ประชาชนเข้าถวายสักการะ

มหาภูมิพลอดุลยเดช

ณพระที่นั่งดุสิตมหาปราศาสตร์
ในพระบรมมหาราชวังตั้ง

เข้าถวายสักการะพระบรมศพ

ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดไม่ได้

ตำบลดอนแก้วอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่
ที่เดินทางมาโดยการอำนวยความสะดวก

โคต้ามาจำนวน สามสิบสอง คน
สิทธิ์คนที่มาลงชื่อก่อนได้มาก่อน

ซึ่งทุกคนอยากมาเพราะมีหัวใจรัก
หลวงราชการที่เก้าเช่นกัน
ต้องขอขอบพระคุณนะคะทางรัฐบาล
ที่ให้โอกาสกับประชาชนใช่ไหมคะ

หรือไม่ให้ทางรัฐบาล

เสียใจกับพ่อแม่พี่น้องของเราอีกเยอะมาก
ที่ไม่ได้มาถ้าเป็นไปได้นะคะ

หรือว่าทางจังหวัดจัดมาอีก
ประชาชนมากเลยค่ะ

ขณะเดียวกันยังคงมีจิตอาสา

นำเสื้อยืดสีดำทำจากผ้าคอตตอนร้อยเปอร์เซ็นต์

แจกประชาชนกว่า สองพันเจ็ดร้อย ตัว

หลายหลายท่านเนี่ยจะคือตอนนี้ทุกคนก็
รู้อยู่ครับว่าเราต้องใส่เสื้อดำใช่ไหมครับ

มีการโกงราคาหรืออะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับครับผม ดีใจมากที่ว่า
ยังไม่ได้เลย นะ เพราะว่าภูมิใจมากๆค่ะ นอกจากนี้นะคะยังมีจิตอาสาให้
และรองเท้าหุ้มส้นสำหรับประชาชน
ทั้งชายและหญิงที่แต่งกายไม่ถูกระเบียบ
บริเวณเต็นต์ของกอรมน ด้านหน้าวัดมหาธาตุ
ด้านอาสาสมัครจากมูลนิธิป่อเต็กตึง
ที่ดูแลความเรียบร้อยก่อนเข้าประตูวิเศษชัยศรีบอกว่า
ตลอดการทำงานปัญหาที่พบบ่อยคือคนเดินลัดแถว
แซงคิวรวมถึงแต่งกายไม่สุภาพเรียบร้อยค่ะ ปัญหาที่พบบ่อยตอนนี้นะครับก็เรื่องการแต่งกายนะครับการแต่งกายจากประชาชน
ส่วนใหญ่ที่มาจากต่างจังหวัดนะครับก็ บางคนมาชุดเดียวนะครับไม่ทราบว่าต้องต้องต้องสวมชุดแบบไหนเลยเนี่ยฮะปัญหาส่วนใหญ่ส่วนใหญ่จะเป็นเครื่องการการแต่งกายครับ อยากฝากอะไรถึงประชาชนไหมครับที่กำลังจะมา ประชาชนถ้าอยู่ในกรุงเทพนะครับ ช่วย ดูจากสื่อนะครับจากที่เขาแจ้งทางสื่อว่าการแต่งกายเป็นอย่างไร
ถึงสุภาพ มาแล้วจะ ทำให้ให้ตัวเองนั้น สามารถที่จะเข้าไปด้านใน
แล้วไม่เกิดปัญหาก็คือการแต่งกายนะครับ

เพราะบางท่านมาตั้งแต่เช้าบางทีก็ได้เข้าไปกราบ
ท่านก็บ่ายอะไรเนี่ยฮะเตรียมความพร้อมมาครับ
สำหรับการแต่งกายนะคะสุภาพสตรีต้องสวมชุดสุภาพที่มีแขนไม่รัดรูป
กระโปรงยาวคุมเข่าหรือผ้าถุงงดเว้นกระโปรงยีน
ส่วนรองเท้าต้องเป็นรองเท้าหุ้มส้นสีดำ
สุภาพบุรุษต้องสวมเสื้อที่มีปกสีดำ
กางเกงขายาวสีดำงดเว้นกางเกงยีน

จะเป็นรองเท้าหนังหรือรองเท้าผ้าใบก็ได้ค่ะ
เจ้าหน้าที่แจ้งนะคะว่าวันนี้หากมีประชาชนเดินทางมาครบ
ตามจำนวนที่กำหนดหรือประมาณ สามหมื่น คน
ก็จะปิดให้ประชาชนต่อแถว
และให้เดินทางมาใหม่ในวันต่อไป
รพิพันธ์เรือนสีข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานจากพระบรมมหาราชวังค่ะ